เมื่อวานภารกิจของพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตาบรองพบตร
ก็จะมีภารกิจหลักก็คือเดินเท้าขึ้นภูเขา
ไปสำรวจซิว่าจะมีปล่อง
ปล่องนี้ผมหมายถึงว่าถ้าลงไปในแนวดิ่ง

แล้วก็ไปสำรวจว่าจะมีโพรง
โพรงนี่หมายถึงโพรงแนวแบบแนวตั้งนะ
ว่าจะสามารถเข้าไปในถ้ำได้หรือเปล่า

ดังนั้นต้องสำรวจทั้งโพรงสำรวจทั้งปล่อง
ก็เป็นหน้าที่และภารกิจของทางพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตา
เมื่อวานพลตำรวจเอกวิทยาชัยก็ไปขอข้อมูล
จากทางด้านของนายเวิร์นอันสเวิร์ด

เพราะว่านายเวิร์นถือว่าเป็นคนสำคัญ
เข้ามาปฏิบัติภารกิจตั้งแต่วันแรก
ใช่ก็นอกจากนายเวิร์นแล้วเนี่ย

คือเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับโลกทั้งนั้นเลย

คือไปร่วมภารกิจตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนวันเสาร์ที่ผ่านมา
คุณผู้ชมถ้าดูหน้าจอคุณผู้ชมก็จะเห็นว่า

วัน สิบสาม ชั่วโมงกับอีก สี่สิบ นาที สี่สิบเอ็ด วินาทีแล้วนะฮะ
เราต้องบอกนะว่าเราเริ่มนับตั้งแต่พ่อแม่ไม่สามารถติดต่อเด็กได้
ก็คือห้าโมงเย็นของวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ
ใช่ครับเมื่อวานนี้นายเวิร์นให้ข้อมูลอันเป็นประโยชน์ต่อพลตำรวจเอกวิรัชชัย
เมตตาโดยเฉพาะเรื่องของโถงภายในถ้ำ
เพราะอะไรคุณต้องรู้เรื่องของโถงก่อน
พอรู้เรื่องของโถง ถึงจะ รู้เรื่องของ ปล่อง เรื่อง ของโพรงเนี่ยนะครับ ความสูงถึงสิบถึงสามสิบ เมตรแล้วก็
มันจะโยงใยกันอย่างไรเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะครับ
โดยนายเวิร์นเปิดเผยบอกว่าขณะนี้ยังไม่สามารถคาดเดาถึงจุด
ทั้ง สิบสาม ชีวิตติดอยู่ในถ้ำได้
เพราะไม่รู้ว่าเข้าไปถ้ำลึกขนาดไหน
ลึกเข้าไป สองจุดห้า กิโลเมตร ยังมีทางแยกในถ้ำ
ซึ่งทั้งหมดอาจจะไปทางซ้ายหรือทางขวา
ขณะนี้สันนิษฐานเอาไว้ก่อนว่าพวกเขาอาจจะไปทางซ้าย
ซึ่งเป็นเส้นทางหลักของถ้ำ
แต่ก็มีโอกาสที่จะไปทางขวาเช่นกัน
และหากเป็นเส้นทางขวาจะต้องคลานผ่านเส้นทาง
เป็นระยะทาง เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร
เนื่องจากเป็นระยะทางที่แคบและเพดานต่ำ
เอางี้ครับตอนนี้คือชุดปฏิบัติการก่อนหน้านี้

กะจะไปพัทยาบีชแล้วกะจะไปเนินสูง

แต่ทีนี้ก็มีผู้เชี่ยวชาญบอกไปทางขวาบ้างไหม
ทางขวาเป็นอย่างไรบ้าง
พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารายงานแบบนี้นะครับ
ก็อธิบายแบบนี้ว่าลักษณะทางภูมิศาสตร์ที่นายเวิร์น
ได้เคยสำรวจถ้ำนี้อย่างต่อเนื่องเมื่อหกปี
และถ่ายวีดีโอไว้เมื่อสองปีก่อน
พบว่าหากเข้าจากปากถ้ำไปก็จะพบสามแยก
แล้วสามแยกนี้ก็คือเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้
เลี้ยวซ้ายมุ่งมั่นไปพัทยาบีช

ก็ถ้าเดินเลี้ยวขวาระยะ เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร
ดานสูง สามสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เซนติเมตร
ความกว้าง หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า เมตร
จากนั้นนะครับจะเจอความกว้างที่มากขึ้นของถ้ำถ้าหากเลี้ยวขวา
แต่พอเลยช่วงระยะทาง ห้าร้อย เมตรไปแล้ว
เพดานจะต่ำลงเหลือ สิบถึงสามสิบ เมตร
แต่ความกว้างเนี่ยมันจะกว้างขึ้นคือ ห้าถึงสิบห้า เมตร
ถ้าเดินต่อไปจะเจอโถงสูง สิบถึงสามสิบ เมตร และกว้าง สิบห้า เมตร
และลึกเข้าไปอีกทิศตะวันตกเนี่ยจะเจอโถงใหญ่สูง หกสิบ เมตร และกว้าง ยี่สิบ เมตร
นี่เป็นโถงใหญ่ทางฝั่งขวาของถ้ำหลวง
คือถ้ำหลวงอย่างที่บอกคุณผู้ชมฝั่งขวา
ถ้าเกิดคุณผู้ชมนึกภาพคือจะอยู่แถวฝั่งดอยผาดอยผาหมี
ใช่ครับ แล้วก็มีการอธิบายอีกนะครับว่าภายในถ้ำฝั่งขวาเนี่ยถ้าเดินไปถึงโถงใหญ่แล้ว
หากเลื่อนมาทางใต้อีก ห้าร้อย เมตร ทางกว้าง สิบถึงสิบห้า เมตร สูง สิบถึงสามสิบ เมตร
พื้นที่สำรวจประมาณหนึ่งกิโลเมตร
นี่คุณผู้ชม ครับคุณผู้ชมฮะทางขวา กับทางซ้าย ใช่
ให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพได้เข้าใจเพราะว่าทางซ้ายเนี่ยมันจะเป็นฝั่งที่
ใต้ดอยตุงไปพัทยาบีชระยะทางตรงนั้นประมาณเจ็ดกิโลเมตร
แต่ทางฝั่งขวาเนี่ย ทางดอยผาหมี ระยะสั้นหน่อย
จะไปเจอโพงใหญ่อย่างที่บอกไปเนี่ย เป็นกราฟิกข้างบน
เขาบอกว่าจะเป็นโพงเป็นโถงสูงหกสิบเมตรกว้างยี่สิบเมตรเลยนะครับ
แต่อันนี้มาทางซ้ายนะฮะอันนี้ไม่เกี่ยวกันกับที่เล่าไปนะครับ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกแบบนี้ว่า
ที่ต้องศึกษาเรื่องของถ้ำก่อนเพื่อที่จะไปสัมพันธ์กับเรื่องของปล่อง
และเรื่องของโพรงที่ต้องเดินสำรวจรอบนอก

เขาบอกว่าตามหลักธรรมชาติ
เมื่อมีห้องโถงขนาดใหญ่ภายในถ้ำ
ก็มักจะมีปล่องอากาศ
หรือส่วนที่มีน้ำซึมลงมาได้

ดังนั้นการค้นหาของทีมของดรวิราชัยพลตำรวจเอกวิรัชัยเนี่ย
ก็เอาล่ะต้องเดินสำรวจนอกถ้ำ
พอรู้แล้วนะว่าฝั่งขวามีโถงใหญ่
ดังนั้นทีมของดรวิราชัย
ก็เดินสำรวจทางขวาของดอย

ถูกต้องเพราะว่าเขามีการแบ่งหน้าที่กันแบบนี้คุณผู้ชม
คือทางขวาเนี่ยตำรวจจะไป หนึ่งร้อยสามสิบสอง นายพร้อมกู้ภัย
ตรงนี้เป็นภารกิจเลยคือตระเวนรอบดอยผาหมี
ส่วนทางซ้ายที่มันยาวกว่านี่คือเป็นภารกิจของทหาร

ดังนั้นเมื่อวานนี้นะครับทางด้านของพลตำรวจเอกวิรัชัยเนี่ย
ก็พร้อมกับชุดอาสา
แล้วก็ทีมงานของท่านก็เดินทางไปทางขวา
ทีมต้องเข้าสำรวจอย่างมียุทธศาสตร์
เขาบอกว่ามีเครื่องมือช่วยวิเคราะห์
ถ้าไม่เจอจะแบ่งกำลังไปทิศใต้ระยะทาง ห้าร้อย เมตร
ซึ่งก็มีอีกโถงสูงสิบถึงสามสิบเมตร
กว้าง ห้าถึงสิบ เมตร ก็จะมีปล่องเช่นกันนะฮะ
นี่แหละคุณผู้ชมที่เราจำลองกราฟิกให้คุณผู้ชมเห็น
อันนี้คือจุดที่ทางท่านวิราชัย
ไปสำรวจเหนือดอยผามีแล้วก็มีปล่องแบบนี้
ใช่นะครับนี่แหละครับก็ไปสำรวจปล่องมาก่อนหน้านี้แล้วนะ
สำหรับโถงใหญ่จากถ้ำจากข้อมูลก็พบว่า
ห่างจากสามแยกประมาณ หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร
ส่วน สี่ร้อย เมตรสุดท้ายยังไม่เคยมีการสำรวจ

โดยเป้าหมายจากสามแยกในถ้ำ เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร
ระยะทาง ห้าร้อย เมตร กว้างประมาณ

จะเป็นอย่างไรฟังคำอธิบายของพลตำรวจเอกวิรัชชัยหน่อยครับ
จุดห้องโถงนั้นขนาดความกว้างความสูง หกสิบ เมตร
ความกว้าง ยี่สิบ เมตรครับ

เราจะไปที่ห้องโถงก่อนเลยนะครับ
ที่ความสูงจากพื้น หกสิบ เมตร
ความกว้าง ยี่สิบ เมตร เป็นรัศมีโดยรอบ
แล้วเราก็เลื่อนมาทางด้านทิศตะวันด้านใต้นะครับ
อีก ห้าร้อย เมตร ซึ่งมีความกว้าง ห้า เมตรถึง สิบห้า เมตร

และเราถ้ามีคนอยู่ภายใน
เราเชื่อมั่นว่าเขาน่าจะอยู่ในส่วนนี้ครับ
วิเคราะห์แล้วเนี่ย ประมาณหนึ่งกิโลเมตรบวกลบนะครับ
ประมาณห้าต้องเดินเท้าอย่างเดียวครับ
คือในการเข้าเนี่ยนะครับเราจะเข้าอย่างมียุทธศาสตร์

แล้วก็มีหลักการหลักวิชาการวิเคราะห์

ที่สูงขนาด หกสิบ เมตร กว้าง ยี่สิบ เมตรเนี่ยอยู่ตรงไหน

เพราะธรรมชาติของโถงของถ้ำเนี่ย

หรือจะมีส่วนที่น้ำซึมลงมาจนกระทั่งเป็นโพรง
หรือว่าเป็นเป็นช่องที่เราจะหาทางตรงนี้ให้ได้

ประการที่สองถ้าตรงนี้ไม่เจอกำลังส่วนหนึ่ง
ก็จะแบ่งไปส่วนด้าน ทิศใต้ของโถง

ซึ่งมีความสูงจากพื้นของของปล่องถ้ำเนี่ยนะครับสิบเมตร

ที่น่าจะเจอช่องหรือปล่องอากาศครับ
นี่แหละครับมันถึงเป็นความสัมพันธ์กัน
ระหว่างโถงภายในถ้ำกับปล่องหรือโพรงด้านนอก
จะมีการระบายความชื้นระบายอากาศออกมา
ก็จะมีปล่องเกิดขึ้นนี่คือธรรมชาตินะครับ
พลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตาได้อธิบาย
วางแผนการเดินเท้าสำรวจหาปล่องอากาศ
ทางไปยังผาหมีเพื่อสำรวจปล่องเชื่อมลงไป
บริเวณโถงในถ้ำ โดยใช้กำลังตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสิบสอง เจ้าหน้าที่ค่ายนเรศวร เจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช พร้อมด้วยอุปกรณ์และสุนัขตำรวจ
ไปถึงการปฏิบัติภารกิจดังกล่าวนี้ให้สำเร็จลุล่วง
จากการตรวจสอบตลอดช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะครับ
ก็ไปพบปล่องโพรงอากาศ
ด้านขวาของแยกผาหมี
ที่ต้องเรียกปล่องโพรงอากาศเพราะว่า
เป็นปล่องโพรงอากาศที่เกิดขึ้นตรงหน้าผาสูงชัน
บอกว่าขณะนี้เวลา สิบห้านาฬิกา
พวกเรานะครับก็เดินอยู่ในเส้นทางของ
ข้างถ้ำบริเวณดอยผาหมี
แล้วก็มาเจอป่องโพรงที่อยู่ตรงหน้าผานี้
ตอนนี้กำลังสำรวจกันอยู่ด้วยการใช้โดรนนะครับ

ไม่รู้ว่าจะสามารถทำให้เจ้าหน้าที่ปีนขึ้นไปได้หรือเปล่า
หรือจะโรยตัวลงมาอย่างไกลนะครับ
นี่ฮะช่วงนี้ช่วงนี้นะครับ
วันนี้คงสำรวจกันต่อสำหรับปล่องโพรงปล่องนี้นะครับ
ว่าจะสามารถเข้าไปได้ไหม

เออนะครับก็ต้องดูกันต่อนะครับ
ตอนนี้ข้อมูลจากนายเวิร์นนักสำรวจถ้ำชาวอังกฤษ
ที่เคยสำรวจสุดทางฝั่งขวาของถ้ำหลวงในพิกัด

ก็ได้เดินไปตามลำทานน้ำของดอยผามีอุปสรรคมากมายนะคุณ
เมื่อวานทีมทั้งคลาน ทั้งมุด ทั้งลื่นไหลตามน้ำ
เพราะว่าตรงข้างถ้ำซึ่งเป็นดอยเนี่ย
ก็ต้องปีนป่ายปีนข้ามโขดหินกันเข้าไปนะครับ

ก็ลื่นล้มบ้างบอกมันลื่นจริงนะครับ

ว่าเจ้าปล่องโพรงตรงนี้ที่ตัดแนวขวางตามหน้าผาเนี่ย
จะสามารถทะลุไปถึงไหนได้บ้างนะฮะ
ตำรวจเอกวิรัชัยบอกว่าเดี๋ยวรอหน่อย
รออีกนิดนึงว่าภาพจากโดรนที่ขึ้นสำรวจเข้าไป

ใช่ค่ะหลายลักษณะที่เรียกเหลือเกิน
จะช่องจะปล่องจะโพรง
เอาจริงเราก็ยังเรียกไม่ถูกแต่
เดี๋ยวเรียกกว้างแล้วกันเรียกว่าช่องแล้วกันคุณผู้ชม
คือถ้าเกิดว่าอย่างปล่องอย่างที่คุณสืบสกุลบอก
คือแนวดิ่งชัดเจนโพรงคือเห็นแบบเข้าไปทางด้านข้างได้
แต่ทีนี้ โถงคือในถ้ำโถงคือในถ้ำ
ใช่ค่ะอันนี้ต้องลำดับความคิดกันนิดนึง
แต่ทีนี้คุณผู้ชมเมื่อคืนทางไทยรัฐนิวโชว์
ก็ได้โฟนอินกับทางด้านรองพบตรท่านวิราชัยนี่แหละ
ก็อธิบายให้ฟังว่าสรุปแล้วปฏิบัติการเมื่อวานเนี่ย
ไปสำรวจไปตรวจสอบทางฝั่งขวาของดอยผาหมี

เราตัดเสียงสัมภาษณ์บางช่วงบางตอนมาให้ฟัง
และเดี๋ยวดิฉันสรุปตอนท้ายให้ฟังอีกทีหนึ่งค่ะ

นะครับ แต่ปล่องที่สองเนี่ยตอนนี้ลงสำรวจไปแล้ว ยี่สิบสอง เมตร
ปรากฏว่าลองทิ้ง ของลงไปข้างล่างแล้ว
มันยังเป็นกล้องอยู่นะครับแสดงว่ามันจะลงไปได้อีกครับ
และตรงนี้เป็นจุดที่ตอนคนที่เขาสำรวจครั้งแรกเนี่ย
ที่มีความสูงของฝ้าเพดานเนี่ยหกสิบเมตร
ความกว้างประมาณ ยี่สิบ เมตรนะครับ เป็นส่วนของ ของ ถ้ำ อืมค่ะ
แล้วก็เขาก็บอกว่าอยู่ลึกลงไปประมาณสักหกสิบเมตร
ซึ่งวันนี้เราลงไปประมาณสามสิบเมตรแล้ว
มันมันยังลงได้อยู่นะครับพรุ่งนี้เจ็ดนาฬิกานะครับ
จะรีบลงไปแต่เช้าไปดู
แล้วก็จะมีกล้องติดลงไปด้วยจะมีแสงสว่างลงไปด้วย
จะมีเชือกลอยตัวลงไปด้วยเพื่อจะลงไปดูว่า
ช่องที่ลงไปในแนวดิ่งเนี่ยมันจะไปทะลุ
เอาตรง อุโมงข้างในพอดีหรือไม่นะครับ
แล้วก็ภาวนาก็ขอให้มันเป็นจริงนะครับ
แล้วก็ในส่วนนี้เนี่ยหลังจากที่เราสำรวจจุดนี้แล้ว
ก็มีจุดอื่นอีกเหมือนกันครับวันนี้เนี่ยสำรวจเจอแล้ว
อีกจุดอื่นอีก สี่ จุดนะครับ ใน สี่ จุดนั้นเนี่ยก็สำรวจไปแล้ว
จุดเป็นจุดตันนะครับลงไปห้าถึงสิบเมตรแล้วตัน
อีกจุดหนึ่งครับเป็นจุดที่สี่สำรวจไปแล้ว
มีความกว้างประมาณสี่เมตรความสูงประมาณหกเมตร
ลึกเข้าไปแต่ไม่สามารถมองเห็นได้เพราะมันมืด

ก็เห็นว่าลึกเข้าไปนะครับผมก็ต้องสำรวจอีกแต่ว่าหยุดบริเวณหน้าผา
ซึ่งในส่วนนี้ขณะนี้ก็มีผู้ที่จะมาช่วย
ปีนหน้าผาประสานเข้ามาแล้วนะครับ จะมาช่วยเข้าไปตรวจดูข้างในให้ครับ
นี่แหละครับก็เป็นลักษณะที่ท่านพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตา

คือจริงท่านบอกนะว่าแบ่งออกไปเป็นสามสายสำรวจคุณผู้ชม
แต่ว่าจุดที่เป็นไฮไลท์คือที่ฟังเสียงท่านสัมภาษณ์เมื่อกี้นี้
คือจุดที่เป็นโพรงอากาศหน้าผา

ท่านบอกว่าเนี่ยลองทิ้งของไปได้แล้วเสียงกล้อง
แล้วยังได้ยินเสียงกล้องเนี่ยแปลว่ามันยังไม่ตัน
บอกว่ามันทะลุไปในถ้ำได้หกสิบเมตร
แล้วเมื่อวานลงไปได้ประมาณ สามสิบ เมตร
ดังนั้นวันนี้ค่ะเจ็ดโมงเช้าบอกว่าจะเริ่มเลย
แต่ว่ารอบนี้จะย่นระยะทางในการเดินเท้า

พวกกล้องต่างแสงสว่างต่างเชือกโรยตัว

แล้วท่านบอกว่า หนึ่งถึงสาม จุดเนี่ยตัน
แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ต้องสำรวจวันนี้เหมือนกัน
ที่ท่านบอกเมื่อสักครู่นี้คือกว้างสี่เมตรสูงหกเมตร
คือลักษณะพอลงไปตอนแรกสิบเอ็ดเมตร
นี่แหละค่ะสองจุดหลักเดี๋ยววันนี้ต้องรอดูต่อ

เพราะว่าไอ้คำว่าแบบปล้องที่สี่ปล้องที่ห้าไม่เจอ
คือตอนนี้เรานับเป็นตัวเลขไม่ได้แล้วจริง

จะเจอปล่องเจอโพรงนี่เจอช่องหน้าผา
มันเจออะไรอีกเรื่อยนะครับ
ก็ต้องรอให้ท่านสรุปมาแหละว่า
ปล่องไหนโพรงไหนช่องไหนมันตันแล้ว
นะครับก็ตัดทิ้งไปนะครับส่วนปล่อง
ช่องไหนโพรงไหนที่ยังมีความหวัง
แล้วก็ต้องมีการสำรวจกันทั้งทางโดรนแล้วก็การมุด การ อะไรนะโรยตัว ครับก็ต้องรอกันนะครับ ใช่ค่ะ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
เข้าสำรวจสภาพภายในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงราย
แล้วก็มีการสั่งสำรวจการทำฝ่ายกันน้ำบนดอยผาหมี

เพราะว่าเมื่อวานช่วงบ่ายพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา

เดินทางไปตรวจเยี่ยมพร้อมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย
บูรณาการร่วมกันในการค้นหาผู้สูญหาย
แล้วก็เข้าไปดูสภาพพื้นที่ภายในถ้ำด้วยนะครับ
หลังจากที่พบตรเดินสำรวจสภาพภายในถ้ำ
พบตรได้สั่งการให้ตำรวจตระเวนชายแดนตรวจสอบว่า
จะสามารถทำฝ่ายกั้นน้ำบริเวณดอยผาหมีได้หรือไม่
เพราะหากสามารถทำได้ก็จะช่วยกันช่วยกันน้ำ
ให้น้ำไหลลงมาเติมเพิ่มระดับน้ำภายในถ้ำ
ขณะเดียวกันนะครับยืนยันว่าตำรวจพร้อมสนับสนุนทุกอย่าง
ตอนนี้มีการเสริมกำลังทั้งเฮลิคอปเตอร์แล้วก็ทีมแพทย์โรงพยาบาลตำรวจ
โดยส่วนตัวก็มีความหวังว่าจะมีข่าวดีเหมือนกันนะครับ
ส่วนแผนการต่างนั้นขึ้นอยู่กับทางผู้บัญชาการเหตุการณ์
คือผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
ผู้ว่าเนี่ยโอ้โหตอนนี้เป็นบุคคลสำคัญมากนะครับ
เห็นบอกว่าเมื่อคืนนี้ทำงานอยู่ในถ้ำทั้งคืน

ก็ต้องถามทางผู้ว่าว่าจะให้หน่วยสนับสนุน
ดำเนินการอย่างไรได้บ้างนะครับ
สำหรับพบตรจะพักค้างคืนที่อำเภอแม่สาย
เพื่อรอที่จะรับผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ที่จะเดินทางเข้าพื้นที่ในเช้าวันนี้
รวมถึงเพื่อติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ
ขณะที่เฟซบุ๊คของนายฝันดีจัญญาธนากร
นักร้องนักแสดงหัวหน้าทีมอาสากู้ภัยใจถึงใจ
ก็ได้มีการโพสต์ภาพผ่านเฟซบุ๊ก
ขณะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยขึ้นไปทำฝ่ายกั้นน้ำบนผาหมี
โดยระบุข้อความนะครับว่าภารกิจนี้สำคัญยิ่งนัก
เพราะเจ้าหน้าที่สมาคมกู้ภัยวังเหนือ
พร้อมชุดมูลที่รวมใจเชียงใหม่พร้อมอาสาสมัคร
ได้รับภารกิจสนับสนุนการสร้างฝ่าย
เพื่อเปลี่ยนทิศทางเดินน้ำจากดอยผาหมี
ไม่ให้ไหลเข้าไปภายในตัวถ้ำหลวง

คือต้องมีผู้เชี่ยวชาญต้องมีนักสำรวจ
ธรณีวิทยาหรือว่าทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ดูนะว่าน้ำตรงนี้มันไหลไปทางไหนทางเดิมของเขานะฮะ
เพื่อจะกันออกไม่ให้เข้าสู่ถ้ำหลวงให้ได้
ก็ต้องดูทิศทางการไหลของน้ำทำฝ่าย
น้ำมันจะไปทางไหนต่อนี่สำคัญมากนะครับ
คุณผู้ชมคะทีนี้ทางการปฏิบัติภารกิจครั้งนี้
อย่างที่บอกว่าเราได้รับความร่วมมือจากหลายประเทศเหลือเกินก่อนหน้านี้

อังกฤษสหรัฐลาวแล้วก็ออสเตรีย
ใช่ค่ะแต่ทีนี้คราวนี้ทางพม่าเอง
ก็ให้ความช่วยเหลือให้ความร่วมมือนะคะ
เพราะว่าทางด้านประธานาธิบดีของพม่าออกประกาศเลย
บอกว่าให้รัฐฉานประสานกับทางฝั่งไทยหน่อย
เผยแพร่ข่าวสารจากธรรมเนียบประธานาธิบดีพม่าค่ะ
ก็เผยแพร่ประกาศของนายอูวินหมินประธานาธิบดีพม่า
ให้รัฐบาลท้องถิ่นเนี่ยซึ่งหมายถึงรัฐฉานเนี่ยนะคะ
ประสานงานกับทางการไทยเพื่อจะส่งเจ้าหน้าที่กู้ภัย
แล้วก็ไปพร้อมกับอุปกรณ์มาช่วยค้นหา
จุดไหนล่ะที่มาค้นหาคือจุดบริเวณรอยต่อของดอยผาหมี
มันมีสันดอยติดกับดอยหลวงหรือว่าดอยผาขาว
ในจังหวัดท่าขี้เหล็กของพม่า
แล้วรัฐบาลพม่าเองเขาก็บอกว่าพร้อมที่จะให้ความร่วมมือในการช่วยเหลือนะ
ก็มีการเผยแพร่ภาพเจ้าหน้าที่กู้ภัยพม่าเนี่ยค่ะ
จากเจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วนะมาพร้อมกับอุปกรณ์จำนวนมาก
อันนี้ถูกระดมเข้ามาในจังหวัดท่าขี้เหล็กอยู่ตรงข้ามอำเภอแม่สาย
แล้วที่มากันแบบนี้เนี่ยจะมาค้นหาปากโพรงถ้ำจากทางฝั่งพม่า
เพราะว่าอะไรคุณผู้ชมดอยนางนอนเนี่ยมันเป็นเทือกเขา
คือเทือกเขานางนอนมันเป็นเทือกเขาที่เรียงตัวกันยาวเนี่ยนะคะ
ทิศเหนือจรดใต้คือดังนั้นมันออกพม่าไม่ได้เขาชี้แจงไว้แบบนี้
แต่คือเขาบอกว่าน่าจะน่าจะที่จะค้นหาปากโพรงถ้ำจากฝั่งพม่า
เพราะว่าจะมีแบบทางเข้าข้างอย่างนี้เหรอฮะ เออคือเขาบอกว่า
มันน่าจะทะลุไปได้ถึงดอยผาหมีแล้วก็ดอยนางนอน
เพราะว่ามันมีคำบอกเล่าแบบนี้คุณสืบสกุลคุณผู้ชมค่ะเขาบอกว่า
คนพม่านะที่อยู่บนเขาแถบนี้เขาเคยเดินทะลุถ้ำไง
จากฝั่งพม่ามายังฝั่งไทย ใช่ อันนี้เขาเป็นข้อมูลแบบนี้แล้วก็บอกว่า
ลักษณะภูมิศาสตร์ทางฝั่งท่าขี้เหล็กของพม่าเนี่ยนะ
มีถ้ำหินปูนอยู่หลายแห่งแล้วมันเหมือนกับของเราอะค่ะ
เพราะว่าของเราก็เป็นถ้ำหินปูนเหมือนกัน
ทีนี้มันก็เลยเป็นไปได้สูงไหมว่าเอออาจจะมีบางส่วนที่มันเชื่อมต่อกันหรือเปล่านะคะ

แล้วก็ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยชาวพม่าที่เขาอยู่ในท่าขี้เหล็ก
เขาก็มีการนิมนต์พระสิบสามรูป
รวมถึงเชิญชวนชาวบ้านในพื้นที่เนี่ย
ให้มาร่วมพิธีสวดมนต์ตั้งจิตอธิษฐานที่เจดีชเวดากอง
ถือว่าเป็นสถานที่สำคัญทางศาสนาของจังหวัดนะคะ
จะได้ตั้งจิตอธิษฐานให้ค้นพบ สิบสาม ชีวิตทีมหมูป่านะคะ

หาทางเข้าไปในถ้ำด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่า
ที่ผมบอกเป็นถ้ำหลวงมีเส้นทางเป็นแนวเหนือใต้
ดังนั้นไม่น่าจะเข้าไปในประเทศพม่าได้
เพราะหลายคนบอกว่าอ้าวถ้าเด็กมุดไปทางขวา

แต่ถ้าไปทางซ้ายสุดทางทะลุพม่าได้ไหม

เมื่อวานนี้ทางนายสุวิทย์โคสุวรรณผู้มนวยการส่วนวิจัยรอยเลื่อน
มีพลังสำนักธรณีวิทยาสิ่งแวดล้อมกรมทรัพยากรธรณี

ถ้ำหลวงมันมีเส้นทางเป็นแนวเหนือใต้
ดังนั้นไม่น่าจะเข้าไปในเขตประเทศพม่าได้
อันนี้คือที่บอกว่าทางด้านผอบอก

ใช่ทำทุกวิถีทางค่ะเผื่อว่าจะโชคดีจะได้เจอ